เรื่องของคดีน้องชมพู่นะฮะนับไปนับมาเนี่ยวันนี้แปดสิบเก้าวัน
พรุ่งนี้ครบเก้าสิบวันสามเดือนแล้วนะคะ ถูกต้องครับ
ความคืบหน้าทางคดีเราก็รอฟังจากทางตำรวจอยู่ทุกวันนะฮะ
แม้ว่าความคืบหน้าจะออกมาน้อยแต่ตำรวจในพื้นที่ทำงานอยู่นะครับ
ใช่ค่ะยังทำงานอยู่นะครับความเคลื่อนไหวต่างในพื้นที่บ้านกกอกที่มุกดาหารเนี่ย
ต้องยอมรับว่ามันก็เกิดขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะเรื่องของลุงพล
อืม นายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่ อันนี้ต้องยอมรับนะฮะว่า ค่ะ
ตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเขาคือหนึ่งในผู้ต้องสงสัยตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ไม่ได้เป็นผู้ต้องสัยที่ตำรวจเขามีการแจ้งข้อหาอะไรนะฮะแต่ว่าจากการถูกเรียกไปสอบหลายครั้ง
หรือว่าแม่น้องชมพู่เองก็สงสัยมาเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
มันมีช่วงเวลาที่แม่น้องชมพู่บอกว่าเอ๊ะลุงพลยังเคลียร์ไม่ได้อืม
ยังตอบไม่ชัดช่วงนี้ไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ คนเดินทางมาให้กำลังใจทุกวันไปไหนคนเจอก็ให้กำลังใจ อืม
บอกว่าเชื่อว่าลุงพลไม่ทำร้ายหลานสาวค่ะ
แม้จะเป็นลุงเขยก็ตามแต่เชื่อว่าลุงพลไม่ทำร้ายน้องชมพู่แน่แน่ อืม
อย่างภาพวันนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันเสาร์วันหยุด ค่ะ
คนก็เลยมาเยอะ ถูกต้อง นี่ฮะ ไปเยอะเลย ไปให้กำลังใจ
บ้านลุงพลใกล้เสร็จแล้วนะแต่อีกมุมนึงเนี่ย
ก็มีคนเหมือนกับตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตมาเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกัน ระหว่างนี้
ของทางไทยรัฐนะครับ เพราะว่ามีคนก็ตั้งคำถามมาอยู่เหมือนกันว่า
ตกลงที่มาหาลุงพลกันขนาดเนี้ย มอบของกันแบบนี้ทุกวัน นะ ค่ะ
มอบอุปกรณ์ก่อสร้างส่งช่างมาสร้างบ้านให้อะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ
แน่นอนว่ามุมหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำใจของคนที่เขามีกระจิตกระใจจะให้
ถูกต้องแต่อีกมุมนึงก็มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะตกลงตอน
ลุงพลคือสถานะแบบไหนอะไรยังไง เขาเป็นใครเหรอเขาเขาทำอะไรถึงได้รับการยกย่องเชิดชู
หรือว่ามีแฟนคลับมาอะไรเยอะแยะขนาดนี้เหรอ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติ อ่า
อันนี้ด้วยความเคารพลุงพลนะฮะ ค่ะ สมมุติเฉยนะ ถ้าวันหนึ่งข้างหน้า
กลายเป็นว่าลุงพลคือผู้ต้องหาขึ้นมาเนี่ยเออแล้วมันจะยังไงกัน
แล้วกลุ่มแฟนคลับจะจะช็อกไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น เอาตรงนี้ก่อน
เอาบรรยากาศตรงนี้ก่อนนี่ครับทุกผู้ชมครับความเคลื่อนไหวที่บ้านลุงพลนะครับ
ที่บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารวันนี้ตั้งแต่เช้าฮะ
มีผู้คนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องวันนี้ก็เยอะกว่าหลายหลายวัน
แม้จะไม่เยอะเท่าวันที่หมอปลามาแต่วันนี้วันหยุดวันเสาร์นะฮะ
ก็เยอะกว่าวันธรรมดาเพราะว่าหลายท่านก็ว่างจากกิจการการงานต่าง
บางส่วนก็เดินทางมาตั้งใจมอบของขวัญเพื่อให้ลุงพลในโอกาสจะขึ้นบ้านใหม่
บ้านใหม่ใกล้จะสร้างเสร็จแล้วอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็นนะฮะ
เป็นภาพหลวงปู่เงินวัดบางคลานที่จังหวัดพิจิตร
แล้วก็มีภาพหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงที่พิจิตร
ที่มีผู้ที่เดินทางมาเนี่ยนำมามอบให้

มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากพิจิตรนะครับ

บอกว่าตั้งใจมาหาลุงพลโดยเฉพาะ
เพราะถูกเลขท้ายสองตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล

เธอบอกว่าเลขเนี่ยได้มาก็เพราะติดตามข่าวลุงพลนั่นแหละ

แล้วมีอยู่วันหนึ่งลุงพลไปไหว้พระที่คำชโนธ

เห็นไหมดูจากข่าวเนี่ย
แล้วเห็นเลขที่ติดอยู่ตรงป้ายที่ติดแขนลุงพลน่ะ
เกาะคำชโนธเดี๋ยวนี้เขาต้องมีบัตรคงบัตรคิว
ในการที่จะเข้าไปจะได้แบบไม่แออัดจนเกินไปเนี่ย

ก็เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล

งวดแรกที่ออกเนี่ยคือต้องหนึ่งกรกฎาคม

ก็ซื้อมาเรื่อยนะซื้อมาเรื่อย
ถูกต้องยังตามอยู่ใช่ไหมเขาเรียกตามใช่ไหมคุณราชพร

ก็ซื้อต่อจนมาถึงหนึ่งสิงหาคม
เอาถูกฮะเลขท้ายสองตัวถูกห้าใบ
ใบละสองพันก็ได้มาหมื่นหนึ่งนะครับ
เธอก็เลยตั้งใจเดินทางมาหาลุงพลที่บ้าน
เพราะเคยบอกกับเพื่อนเอาไว้ว่าตั้งแต่งวดแรกที่ซื้อนะ
ถ้าถูกเก้าสองเนี่ยนะเดี๋ยวจะมาหาลุงพลที่บ้านกกอกเลย

งวดนั้นจะไม่ถูกแต่งวดต่อมาถูก
ก็เลยเดินทางมาวันนี้นะครับแล้วก็ซื้อซูชิ
เอามาเลี้ยงคนในพื้นที่ด้วยนะครับที่เจอเจอกัน
เพราะว่าปกติเนี่ยเธอเป็นแม่ค้าขายซูชิอยู่แล้ว
ก็เลยเอามาด้วยนี่เอามาเลี้ยงด้วย
วันนี้ก็ตามอีกตามอีกเก้าสองอีกห้าใบ
ก็ถูกก็ก็บอกว่าถ้าถูกก็จะไปหาลุงพลเอาซูชิมาให้คนกกอกทาน

ค่ะ อยู่พิจิตรค่ะ ขายอยู่

ไปก็หมดเลยดิค่ะน้ำมันบอกไม่เป็นไร

เดี๋ยวตอนหลังจากนี้ใครเกิดได้เลขจากข่าวไหน

ก็แล้วแต่คนฮะแล้วแต่คน
แต่ก็อย่างที่เราคุยกันตลอด
ใช่ไหมเรื่องการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรต่างเนี่ย
คนไม่ถูกเนี่ยเยอะกว่าแน่

ที่เราเห็นเราอาจจะเห็นข่าวแต่คนที่ถูกไง

เพราะฉะนั้นก็เอาแค่พอเหมาะพอควร
ใช่ไหมฮะอย่างคุณพี่ท่านนี้เขาซื้อแค่ห้าใบ

กว่าจะถูกก็ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วถูกเลยนะ
ใช่นะท่านผู้ชมครับ

การสร้างบ้านของลุงพลหน่อยอย่างที่เราทราบนะครับ
มีคนใจดีเขาส่งวัสดุอุปกรณ์ต่าง
แล้วก็ส่งช่างมาให้ด้วยออกค่าใช้จ่ายให้หมด
วันนี้ปูกระเบื้องกันอยู่นะครับที่พื้นบ้าน
แล้วก็ติดฝ้าเพดานด้วย

จากจุดเริ่มต้นที่ลุงพลบอกก็สร้างไปเรื่อย
ไม่ค่อยมีสตางค์มีเสากับหลังคา
ตอนนี้มีคนใจดีมาสร้างให้เนี่ยแทบจะเสร็จแล้วนะครับ
ช่างบอกว่าน่าจะสักอีกสองวัน
อีกสองวันเนี่ยเสร็จแน่ลุงพลเข้ามานอนที่บ้านได้ตามปกติแน่
คือช่วงนี้ต้องไปนอนที่อื่นก่อนเพราะว่าเป็นช่วงปูพื้นบ้าน
บ้งกระเบื้องเทปูนพวกนี้มันนอนไม่ได้
แต่วันนี้ปูกระเบื้องเสร็จแล้วฝ้าเพดานด้านนอกนี่ติดแล้วนะครับ
อีกสองวันเข้ามานอนที่บ้านได้ปกติเพราะจะเหลือแค่ทาสี
ถ้าทาสีแล้วไม่เหม็นสีก็อยู่ได้อะแต่ทาสีแล้วถ้ายังเหม็นสีอยู่ก็สงสัยต้องไปนอนที่อื่นก่อน
จากนั้นก็เหลือแค่จุดที่เป็นห้องน้ำนะครับ
เราก็ถามนะครับว่านี่ใกล้จะเก้าสิบวันแล้ววันนี้วันที่แปดสิบเก้าแล้วพรุ่งนี้วันที่เก้าสิบแล้ว
คดีน้องชมพู่เนี่ย ยังไม่มีความคืบหน้าออกมาจากทางตำรวจ
ยังสรุปยังปิดคดีไม่ได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือถ้ามีคนร้ายก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นี่แหละ
วันนี้เราถามลุงพลนะครับว่าเออเป็นยังไงล่ะวิตกกังวลอะไรไหม
เกิดไม่รู้ว่าสมมุติอยู่ดีตัวเองกลายเป็นคนร้ายขึ้นมาเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ต้องหาขึ้นมาเนี่ยทำยังไง
ลุงพลบอกว่าไม่กังวลนะฮะไม่มีความวิตกกังวลเลย ตอนนี้ก็แค่รอเวลาว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะออกมาแถลงเรื่องคดีสักที
อยากจะให้ชัดชัดไปเลยว่าตกลงแล้วตัวเขาเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยหรือไม่ ค่ะ
หรือต่อให้ยังไม่แถลงสรุปคดีปิดคดีลุงพลบอกก็อยากรู้ว่าตกลงตอนนี้ผม ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่หรือเปล่า
อยากให้ตำรวจออกมาบอกหน่อยออกมาพูดหน่อยมันจะได้เคลียร์กันไป
ส่วนที่ชาวบ้านมาให้กำลังใจวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับแล้วทุกวันก็มาตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ย
เราก็ถามลุงพลว่าเออเหนื่อยไหมลุงพลบอกว่าก็เหนื่อยนะยอมรับค่ะ
แต่ก็เป็นการเหนื่อยที่เกิดจากสภาพจิตใจที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตรงนี้อันนี้จะเหนื่อยมากกว่า
ตรงนี้ก็คือเหนื่อยบ้างที่ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน
คือเหนื่อยกายไม่เท่าไหร่ เหนื่อยใจมากกว่า ถูกต้อง
เหนื่อยใจที่ตอนนี้ยังอยู่ในสภาพลักษณะเหมือนตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับเพราะเราก็ตอบเองไม่ได้ครับ
ก็ต้องรอการยืนยันจากเจ้าหน้าที่เท่านั้น
ตกกังวลไหมครับ

แค่แค่รอเวลาว่าเจ้าหน้าที่จะออกมาพูดเมื่อไหร่
เราจะยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยไหมประมาณนั้นที่อยากฟัง
ในจุดที่เขาอยากให้ที่เขาสงสัยไทม์ไลน์ผม
ผมก็ทำให้ดูหมดทุกที่แล้วนะทุกที่ทุกอย่างแล้ว
ว่าสงสัยเวลาไหนยังไงผมก็ทำให้ดูหมดแล้ว
ก็ประมาณนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมครับ
เพราะว่าสิ่งต่างที่ทำออกไปก็เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้มาตรวจสอบ

ถามตรงๆทุกวันนี้มีคนมาหาเราบ่อยเยอะเยอะเยอะเยอะ มีเวลาพักผ่อนบ้างไหมครับเนี่ย
พักตอนกลางคืนครับดูข่าวจบสี่ทุ่ม
ทุ่มแล้วก็พักผ่อนก็หลับบ้างไม่หลับบ้าง
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับถามว่าเหนื่อยไหมมันก็มันก็เหนื่อยอะ
มันเหนื่อยจากข้างในมันไม่เหนื่อยจากร่างการทำงาน
มันเหนื่อยจากข้างในสภาพจิตใจมากกว่า
นี่คือเรื่องของบรรยากาศที่บ้านลุงพลวันนี้
ใช่ค่ะคือพูดตรงว่านับตั้งแต่วันที่แม่น้องชมพู่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ว่าถ้าถามว่ารู้สึกสงสัยใครแม่บอกสงสัยลุงพล
เพราะยังเคลียร์เรื่องไทม์ไลน์บางช่วงจังหวะเวลาไม่ได้
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยลุงพลก็เริ่มมีกองเชียร์เนอะ
มีคนมาให้กำลังใจสงสารเห็นใจเริ่มมีแฟนคลับมีเอฟซีมีทีมลุงพลต่างนานา
มีคนเดินทางมาเยี่ยมเอาของมาให้ผูกข้อไม้ข้อมือต่างเนี่ย
สร้างบ้านให้ตู้เย็นติดแอร์ทุกอย่างเลย
จนคือจริงหลายคนก็มองว่าเอ้าก็ทำไมอะเงินของใครเขาอยากจะให้ใครก็สิทธิ์ของเขาหรือเปล่า
ก็จริงมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะกับการที่ว่าเราอยากเรามีเงินเราอยากจะให้ใครมันก็เป็นสิทธิ์ของเรา
แต่ก็มีบางกลุ่มคนบางคนหลายคนเหมือนกันเขาก็เขาก็ตั้งคำถามแล้วเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะ จากเหตุคดีเด็กหญิงวัยสามขวบเสียชีวิตปริศนาที่มันที่มันเป็นเรื่องสูญเสียเรื่องโศกนาฏกรรมเนี่ย
มันกลายมาเป็นเรื่องราวแบบนี้ได้ยังไงมาถึงจุดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
คือถ้าพูดตรงเนี่ยบางคนบอกว่าทุกวันนี้ข่าวลุงพลหรือข่าวน้องชมพู่เพราะว่าเรื่องราวของลุงพลเยอะเหลือเกิน
มีแต่เรื่องลุงพลมีแต่คนไปหาลุงพลอะไรอะไรก็ลุงพล
คือมันต้องสืบเนื่องมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าคนเนี่ยเห็นว่าพอวันที่เจอศพน้องชมพู่
ก็เป็นลุงพลนี่แหละขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ ร้องไห้ตอนเจอศพหลานสาว
แม้ว่าจะเป็นลุงเขยนะวันที่ต้องส่งศพของน้องไปชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลที่นิติเวศ
โรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพก็เป็นลุงพลนี่แหละเป็นคนเดินทางไปเดินทางกลับ
ไปยืนวันที่ชาปนกิจศพน้องชมพู่จนแบบโอ้โหไฟมอดสุดท้าย
พอมาตอนสุดท้าย เอาแม่น้องชมพู่มาสงสัยลุงพล คนก็เลยแบบเห็นใจลุงพลแล้ว
ก็สืบเนื่องมาถึงณจุดนี้ที่เราดูอยู่เนี่ย
ใช่ซึ่งคนคนบันเทิงต่างๆอย่างเมื่อวาน

เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
หนึ่งในนั้นอีกคนนึงเพิ่งออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กเลยนะคะ
คุณวันอยู่บำรุงนักการเมืองชื่อดังค่ะ
ไลฟ์เฟซบุ๊คเอาไว้ พูดทำนองเหมือนกับว่า ครับ
คือต่อไปเนี้ยจะเก็บเรื่องนี้ไว้เองคนเดียวไม่ได้แล้ว อะลองฟังเขาพูด อืม
หน่อยแล้วกันว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง ฮะ เอาใครคิดเห็นเหมือนผมมั้งเนี่ยอยากรู้ลุงพลไปทำอะไรมามีแฟนคลับ ไปแข่งโอลิมปิกได้เหรียญทองมาเหรอ ฮะ เฮ้ย สตินะครับ พี่น้อง แฟนคลับลุงพลอย่ามาด่าผมนะแฟนคลับวันอยู่บำรุงก็มีนะผมไม่ได้ว่าลุงพลทำผิด เพียงแต่ผมแปลกใจว่าลุงพลเขาไปทำอะไรให้กับประเทศชาติ ถึงได้มีแฟน
นี่มีบางคนบอกว่าอยากให้ลุงพลบวช บวชเป็นพระเป็นผู้นำ
จะได้เป็นผู้นำเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนหมู่บ้านโกโก้
อกโอ้แม่เจ้ามึงบ้าไปแล้ว
นี่ พูดแล้วเมียผมก็ดูอยู่
เนี่ย อะไรกันเนี่ย
นี่สื่อมวลชนนี่นะ ไปชี้นำกระทั่งว่า
ทำให้ประชาชนชาวบ้านตัดสินแล้วว่าใครเป็นผู้บริสุทธิ์หรือใครเป็นผู้ผิดเนี่ย

คนผิดที่แท้จริงปรากฏเนี่ยอย่าช็อกกันนะ
นะ วันนี้เลี้ยงขนมจีนกันขนาดใหญ่แฟนคลับนี่
แม่ยกเต็มไปหมดผมจะบอกให้ลุงพลเริ่มรูปหล่อระวังนะเมียลุงพลนะป้าแตนน่ะระวังสามีจะโดนแย่ง
ระวังแม่ยกจะมาแย่งเพราะลุงพลรูปหล่อจะไปเล่นทีวีแล้วจะไปเล่นหนังเล่นละครแล้วจะไปออกเทปแล้ว
ผมพูด จากสิ่งที่ผมคิด อย่าลืมนะครับ ยังไม่มีใครถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่เลยนะ
ทุกคนในหมู่บ้านกกอกและใกล้เคียงคือแค่ผู้ต้องสงสัยจากทางสังคมนะ ให้กำลังใจอะไรกันก็มีสติกันบ้างนะครับพี่น้องครับ
คนที่เขาเดือดร้อนลำบากมีเยอะนะครับ ผมงงนะครับ ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ
ซึ่งบางช่วงบางตอนคุณวันก็พูดทำนองเหมือนกันนะว่าเขาก็คิดเหมือนกันนะว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าหลังจากนี้พอคดีนี้จบ
กระแสกกอกมันซาแล้วเนี่ยลุงพลเอ่ยป้าแตนเอ่ย
หรือจะเป็นครอบครัวน้องชมพู่เอยเนี่ยจะกลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิมได้ไหม อืม
จะจะจะมีชีวิตยังไงทุกวันนี้ลุงพลได้ได้ทำงานบ้างหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นเดินสายเดี๋ยวออกสื่อไปทำนู่นทำนี่คือเขาสงสัยเฉยว่า
มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะแน่นอนไลฟ์จบปุ๊บทัวร์ลงไหมคะ
ใช่หลายคนก็กลัวเหมือนกันว่าทัวร์จะลงคุณวันหรือเปล่า
ในเชิงเห็นด้วยกับคุณวันเยอะเหมือนกันนะคะทำนองว่า
คือเขาไม่ได้กล่าวโทษใครนะไม่ได้ว่าลุงพลไม่ได้ว่าพ่อแม่น้องชมพู่หรืออะไร
แต่ว่าเหมือนอยากเตือนสติคนไทยเตือนสติเอฟซีหรืออะไร
มากกว่าว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ย
มันคือเหตุที่มีเด็กหญิงวัยสามขวบคนหนึ่งเสียชีวิต
โดยที่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
มันเป็นเรื่องความสูญเสียมันเป็นเรื่องโศกนาฏกรรมที่มันเกิดขึ้นนะ
แต่ตอนนี้เรื่องราวมันกลายเป็นดูมีความบันเทิงไปหน่อยอะ
มีคนตื่นเต้นรื่นรมกันในการที่จะเดินทางมาเยี่ยม
ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรกันแบบนั้นเขาก็เลยอยากจะรู้ว่า

คุณวันมีการเขียนโพสต์ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กต่อจากไลฟ์ด้วยนะคะว่า ครับ
ทำความเข้าใจหน่อยนะผมไม่เคยไปด่าว่า
พระเอกแห่งบ้านกุกกอกอย่างลุงพลเลย
ผมแค่สงสัยแล้วก็แปลกใจเฉยว่าประชาชน
นำสิ่งของเครื่องใช้ไปให้ลุงพลเนื่องในโอกาสอะไรเท่านั้นเอง
ผมพูดแทนประชาชนอีกหลายคนที่สงสัยเหมือนผมเท่านั้นเอง
คนที่เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือมากกว่านี้มีอีกเยอะ
ฝากไว้ให้คิดเขาเป็นฮีโร่อะไรเหรอครับ
แต่เรื่องร้องเพลงเพราะอันนี้จริงผมเองก็ชอบ

ลุงพลแกก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าแกมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ผมถือว่าผมออกมาพูดเพื่อเตือนสติสังคม
ในฐานะผู้แทนราษดรที่ต้องพูดแทนประชาชน
ครับ วันนี้เราก็เลยถามลุงพลหน่อย
เกี่ยวกับเนี่ยที่คุณวันอยู่บำรุงสสพรรคเพื่อไทยท่านก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวคราวที่เกิดขึ้นของลุงพลแล้วก็ผู้ที่ไปให้กำลังใจมาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
รวมทั้งคดีน้องชมพู่ด้วยนะครับ
เราก็ถามลุงพลเรื่องนี้นะครับลุงพลบอกว่า สิ่งของต่างๆ จะเป็นสิ่งของหรือว่าจะเป็นเงิน ที่มีคนมอบเอามาให้เนี่ย
ยืนยันว่าไม่ได้เปิดบัญชีรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นกลุ่มคนที่ชื่นชอบแล้วต้องการให้กำลังใจเขาเอามาให้เอง
ถ้าถามว่าเรื่องเงินที่มีคนส่งเอามาให้นอกจากของที่เห็นทุกวันเนี่ยนะที่เขาเอามามอบให้เองเนี่ย
ก็มีเงินจากคนที่อยู่ต่างประเทศโอนมาให้เป็นค่าทำบ้าน
ถามว่าเงินต่างที่มีคนโอนมาให้ส่งมาให้ได้มาเท่าไหร่
ลุงพลบอกว่าผมได้มาแค่ประมาณห้าหมื่นบาท เพราะไม่ได้เปิดรับบริจาค
ไม่ได้มีใครมอบเงินอะไรให้มากมาย ที่ชาวบ้านมาเยี่ยมมาให้กำลังใจที่บ้าน
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล บอกว่าคงเพราะว่าเขาสงสารลุงพล ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
แล้วคนที่มาเยี่ยม ก็อย่างที่เห็นเขาก็มาผูกข้อไม้ข้อมือผมตามประเพณี
จะมีเงินมอบให้บ้างก็เล็กน้อยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
เงินที่ได้มาก็เอาไปซื้อข้าวซื้อน้ำเอาไว้คอยต้อนรับชาวบ้านที่เดินทางมาแต่ในแต่ละวันนี้แหละ
นี่ฮะนี่คือสิ่งที่ลุงพลเขาตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างที่มันเกิดเป็น เหตุการณ์ที่
เนี่ยมันก็เป็นภาพอย่างนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วล่ะนะเกี่ยวกับบ้านของลุงพลอะอยู่ดีมันก็เป็นภาพอย่างเนี้ย
เขาก็ตอบคำถามนี้ไปถึงคุณวันอยู่บำรุงด้วยนะฮะ
โบราณโบราณนะการเขามาผูกแขน ผูกแขนข้อมือเนี่ย เขาก็ผูกแขนก็ ให้เงินติดไม้ติดมือไม่ใช่เงินบริจาคผมไม่ได้เปิดบริจาค
โอนโอนโอนมาอะไรแบบนี้ครับ
มีโอนก็มีโอนแค่บางคนที่เขาอยู่ต่างประเทศคุณวันจะมาก็ได้นะครับมาผูกแขนก็ใส่ใส่เงินให้ผมสักร้อยก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ
ผมไม่ได้ร้องขอครับเพราะว่าทุกคนที่มาเนี่ยมาให้กำลังใจแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีเงินติดมือให้เล็กน้อยช่วยเหลือเป็นกำลังใจ
ถามตรงเลยตอนนี้เงินบริจาคได้ครับมีเท่าไหร่แล้วครับผม ไม่ไม่น่าจะถึง
ไม่น่าจะถึงแสนนะครับน่าจะประมาณห้าหกหมื่นประมาณนี้ครับ
แล้วพวกข้าวของข้าวของเนี่ยได้มาเยอะแยะเลยครับ
ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ดูดูแล้วมันก็ไม่ได้เยอะนะครับมันมีวันเดียวที่มาเยอะนะมันมาครบชุดแค่นั้น
คิดว่าเราอยู่ในฐานะอะไรครับ?
น่าจะ เป็นคนที่น่าสงสารไหมผมก็มองว่าเออเขาก็พูดถูกนะที่เขามาเนี่ยเขาสงสารว่า คือเราถูก ทั้งสังคมโซเชียลบ้างทั้งฝ่ายญาติ มาว่าเราเป็นผู้ต้องสงสัยก็ฝั่งโน้นผมว่าเขาก็น่าจะมีนะครับน่าจะมีคนเข้าไปให้กำลังใจเหมือนกันเพราะว่าส่วนที่มาก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามามาให้กำลังใจผมก็ถามหาบ้านน้อง
ชมพู่ด้วย อะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วล่ะฮะมันก็หลากหลายเรื่องราวนะที่มันเกิดขึ้นท่ามกลางข่าวเรื่องคดีของน้องชมพู่ ข่าวคราวเรื่องการสืบหาการสืบสวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่กับเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้ที่บ้านกกอก ค่ะค่ะ ใช่ค่ะทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นกันนะคะตราบใดที่มันไม่ไป
เดือดร้อนเบียดเบียนหรือว่ากล่าวหาใคร ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของถ้ำน้ำลอดกันหน่อย คือมันมีคนตั้งประเด็นกันเอาไว้ใช่ไหมที่เราสงสัยกันว่าเอ๊ะหรือจริง ๆ แล้วเนี่ยจะมีการพาน้องชมพู่ไปพักเอาไว้ตรงจุดใดจุดหนึ่งก่อน คือไม่ได้ พาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเลย แต่เอาไปพักไว้ที่หนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยนำน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอีกทีหนึ่งแล้วก็มีกระครับ อืม ครับ แสข่าวออกมาอีกว่า คนที่จะพาน้องไปพักตรงถ้ำน้ำลอดตรงนั้นได้ที่เราเคยนำเสนอ

ให้ข้อมูลกับตำรวจชุดคลี่คลายคดีซึ่งตำรวจขึ้นไปดูมาแล้วนะฮะ ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคนร้ายเอาน้องชมพู่มาทิ้งมาพักไว้ตรงนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นตอนที่หาหาหาหากันเนี่ยยังไงก็หาไม่ เจอ เพราะถ้ำนี้มันเป็นซอกมันเป็นหลืบ จนได้จังหวะโอืมค่ะ อืม ไม่ เจอ ค่ะอืม อกาสศพช่องเนี่ยก็ย้ายน้องชมพู่ไปทิ้งเอาไว้ตรงภูเหล็กไฟ เพราะฉะนั้นการที่หาหลักฐานกันอยู่ตรงจุดมันก็ภูเหล็กไฟทั้งหมด ค่ะ

ว่าน่าจะเป็นจุดที่คนร้ายใช้ เส้นทางเส้นที่จำลองเนี่ยจะเริ่มจากไร่มันสำปะหลังหลังบ้านน้องชมพู่ ซึ่งก็เป็นจุดสุดท้ายที่พบรอยเท้าของน้องชมพู่นะคะ จากเส้นทางตรงนั้นถึงถ้ำน้ำลอดเนี่ยระยะทางคือ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร จากถ้ำน้ำลอดถึงจุดพบรถแบ็คโฮ สี่ร้อย เมตร และระยะทางจากจุดพบรถแบ็ค ครับ

กับน้องชมพู่มาด้วยนะครับ ผมใช้เวลาเดินจากถ้ำน้ำลอดมาถึงจุดตรงนี้นะครับ ไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด นาทีกับอีก สี่สิบสาม วินาทีนะครับ ซึ่งถ้าหากคนร้ายเนี่ยครับ ใช้เส้นทางนี้จริงๆนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาไม่ไม่มากไปกว่านี้ครับ เพราะว่า อย่างที่เราทราบกันดีในช่วงนั้นนะครับ จะเป็นช่วงที่หน้าแล้งจะไม่ค่อยมีหญ้าเพล็กขึ้นมานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นหลัง
จากช่วงไฟไหม้ป่าเสร็จใหม่ๆนะครับทำให้เส้นทางเนี่ยครับจะเดินค่อนข้างง่ายกว่าที่ทีมข่าวเราเดินมาในวันนี้ครับ เราไปพูดคุยกับนายณภัสสรตะวันคำเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะคะว่าจากจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ย จะใช้เส้นทางที่เดินลงไปยังหมู่บ้านทางไหนได้บ้าง เจ้าหน้าที่อุทยานก็บอกเลยนะคะว่า จากจุดพบศพน้องชมพู่ลงมาที่หมู่บ้านใช้ได้ทั้งหมดสามเส้นทางด้วยกัน เส้นทางแรก ครับ
ถ้าหันหน้าเข้าหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ อ่าเส้นทางนี้เนี่ยจะนำลงไปยังที่อ่างกบแล้วก็เดินอ้อมลงไปยังตีนเขาระยะทางไกลกว่าสามกิโลเมตรค่ะ ส่วนเส้นทางที่สองหันหน้าเข้าหมู่บ้านอยู่ขวามือเส้นทางนี้จะลงไปที่ถ้ำน้ำลอดได้และถ้ำและถ้าถึงถ้ำน้ำลออืม ดแล้วเนี่ยก็เลือกได้อีกว่าจะไปทางไหนต่อ จะกลับเข้าเส้นทางหลักก็ได้หรือจะอ้อมไปลงสวนยางหลังโรงเรียนสยามกุลการห้าครับ

จะใช้เวลาน้อยกว่าผมไหมที่ผมเดินมา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะรีบหรือว่าปกติในการเดินนะครับ ถ้าปกติก็คิดว่าน่าจะช้ากว่าที่เรามาเมื่อกี้สักนิดนะครับ ถ้าว่ารีบก็น่าจะได้เร็วกว่า สิบเจ็ด นาทีอยู่นะครับ อืมแต่ถ้ารีบอะครับพี่ อืมก็คือถ้าสมมติว่าสมมติว่าเป็นตัวพี่เนี่ยถ้าพี่รีบขึ้นมาเนี่ยพี่ใช้เวลาเยอะไหมในฐานะที่พี่เป็นผู้เชี่ยวชาญป่า
ก็ อย่างที่บอกเคยขึ้นมาจับไม่รู้ก็ได้สิบห้า จาก จุดที่เราออกมาเมื่อกี้ แต่ที่วัดมาเมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ยังไม่ได้ถามแต่ปกติเราจะได้สิบห้า ก็ประมาณนั้นเท่าๆกันนั่นแหละครับครับ ครับผม อืม อืม ของผมได้สิบเจ็ดนาที อืมแต่อาจจะเร็วก็จะเร็ว มานิดนึง อืม ทีนี้เราก็เลยไปถามลุงพลนะคะว่าลุงพลเคยไปถ้ำน้ำลอดไหม รู้ไหมว่าตรงนี้มันมีถ้ำน้ำลอดอยู่นะ ลุงพลบอก ครับ อืมเออ
ที่ไปไปหาน้องชมพู่ไปเดินหาตามหาเนี่ยลุงพลก็ไม่ได้ไปบริเวณนั้นก็ถามลุงคล้ายนะชาวบ้านที่เคยไปถ้ำน้ำลอดที่ให้ข้อมูลกับตำรวจอะยังถามเลยว่าถ้ำน้ำลอดนี่มันอยู่ตรงไหนเหรอเพราะว่าลุงพลไม่เคยไป ส่วนตรงถ้ำนี้จะเป็นจุดที่คนร้ายเอาตัวน้องชมพู่ไปซ่อนหรือเปล่าลุงพลคิดว่าไม่น่า ครับ

ฝั่งภูหลวงเนี่ยนะภูหลวงภูพระเอกเนี่ยน้ำยังแห้งนะ ฝั่งภูเหล็กไฟเนี่ยมันแทบจะไม่มีน้ำเลยนะ ขนาดอ่างกบน้ำไม่เคยแห้งเขาบอกว่าน้ำไม่เคยแห้งอ่างกบนะ ที่เราขึ้นไปหายังไม่มีน้ำเลย
แล้วก็พยายามลองดูข้อมูลต่างนะครับในแง่มุมของการสืบสวนสอบสวนที่เจ้าหน้าที่เขาก็ยังเดินหน้าทำงานอยู่ ใช่ค่ะ
ไปดูบรรยากาศที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่หน่อยนะครับ วันนี้ก็ตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะครับ มีผู้คนเดินทางมาเยอะแยะเลย
บ้านของนายอนามัยกับนางสาวิตรีวงศรีชาคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ แล้วที่สำคัญก็คือวันนี้นะครับ

คือย่าของน้องชมพู่นะครับนางทองสินวงศรีชา หรือว่า ย่าจกนี่นะฮะ มาผูกข้อไม้ข้อมือให้กับลูกชายนะครับ แล้วก็ลูกสะใภ้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นี่แหละนะครับทั้งสองก็มีรอยยิ้มมีกำลังใจขึ้นมาได้บ้างนะครับ คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ได้ถามคุณย่าจกนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิด
ณขณะนี้นะครับ ย่าจกเนี่ยบอกว่าแม้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกชายมากนักเพราะอยู่คนละหมู่บ้าน แต่ก็ติดตามข่าวดูข่าวเรื่องคดีของหลานสาวก็คือคดีน้องชมพู่มาตลอด จนตอนนี้ พรุ่งนี้ก็จะครบเก้าสิบวันแล้ว ก็เห็นว่าโอ้โหทำไมคดีเนี่ยยังจับคนร้ายไม่ได้สักที เลยอยากเดินทางมาให้กำลังใจลูกชายที่บ้าน
เพราะว่านายอนามัยนี่เป็นลูกชายคนโตของตัวเองด้วยมาบอกให้ลูกชายกับลูกสะใภ้สู้แล้วก็อดทนกับกระแสสังคม แม้จะไม่มีใครเข้าใจ แต่ขอให้รู้ว่าตัวของแม่เนี่ยจะอยู่ข้างลูกชายเสมอ อยากบอกว่ารักลูกชายมาก
ยายลอยนี่เป็นญาติของคุณพ่อน้องชมพู่อะฮะ
ยายลอยนี่บอกว่าโอ้โหดูข่าว
คดีน้องชมพู่ตลอดดูทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ
คุณยายลอยบอกเนี่ยฮะบอกกับนฤทธิผู้สื่อข่าวของเรา
ยายลอยบอกว่าดูแล้วก็เครียดเครียดเหลือเกินนาริส
ทำไมตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้สักทีอืมดูไปก็รู้สึกว่าแม่
คดีมันไม่ได้ดังใจเลยดูแล้วบางทีอยากจะถีบโทรทัศน์ทิ้ง
ยายลอยบอกงั้นเลยนะฮะ เอาขั้นนั้นเลยเหรอคะ?
อย่างนี้เลยแต่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ชอบดูข่าวอะไร
หมายถึงว่าลุ้นลุ้นแล้วแบบ มันขัดใจอะมันไม่ได้ประมาณอย่างเนี้ย
ใช่นะ ยายลอยบอกว่าอยากเห็นคดีนี้คลี่คลายสักที
เพราะส่วนตัวยายลอยนะที่บ้านยายลอยเนี่ย
ยายลอยบอกไม่อยากทะเลาะกับสามีอีกแล้ว อ้าวทำไมอะ
นาริสก็ถามอย่างนี้บอกทำไมยายมันเกี่ยวอะไรกับทะเลาะกับสามี
ยายลอยบอกก็ถึงเวลาค่ำเนี่ยสามีของยายเนี่ยจะฟังเพลง
ยายจะเปิดทีวีดูข่าวน้องชมพู่ มันก็เลยเถียงกัน ตีกัน
ตีกัน แย่งรีโมทกัน
สามีก็เปิดเพลงอยู่นั่นแหละเสียงดังก็ต้องบอกให้ปิดเพลง
เพราะจะดูข่าวจะดูคดีน้องชมพู่
ดีนะยายไม่ถีบทีวีก่อน ไม่งั้นตีกันหนักกว่าเดิม
ทุกวันนี้ยังได้ดูทีวีอยู่นะยังได้ดูข่าวอยู่
ยายลอยบอกว่าอยากให้พ่อน้องชมพู่อดทนกับคำวิพากษ์วิจารณ์
ทั้งพ่อทั้งแม่น้องชมพู่อยากให้อดทนกับคำวิภาควิจารณ์
เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้จักเราดี
ขอให้สู้ต่อไปสู้จนกว่าความจริงจะปรากฏ
หงุดหงิดหรือจักแนวใด ทำไมล่ะฮะ เครียดนะ จับบ่จับบ่ได้จักเทื่อเครียด เครียดแทนเครียดจนสิเตะโทรทัศน์ทิ่ม จนตีผัว เครียดฮะ เครียดจนตีผัว เอ้าผู้นึงเพิ่นจักเบิ่งข่าวผู้นึงเพิ่นจักเบิ่งเพลงมาตีกัน เครียดจนตีผัว
ให้สู้ให้อดทน อดทนจะเบิดความสามารถไปเลยอดทนไปเรื่อยๆ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา สู้ไป
เขาสิว่าในใดก็ยากเขาเขาบ่จักน้ำเฮาให้อดทนเอา

นี่ฮะคุณปู่คุณย่าน้องชมพู่แล้วก็ญาติญาติจากทางบ้านมะนาว
อยู่คนละหมู่บ้านกันวันนี้มาเยี่ยมนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่เดินทางมาจากศรีสะเกดด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
มาให้กำลังใจนำขนมมาฝากคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ที่มาจากศรีสะเกดเนี่ยบอกว่าโอ้โหตื่นกันมาตั้งแต่ตีสี่
เอาข้าวเกลียบมาด้วยทอดข้าวเกลียบมาให้ด้วย
เลย อ๋อ มาใหม่ใหม่เลย แบบกรอบหอมมาเลยนะครับ
ใส่ถุงมาให้แล้วก็มีหมอนขิดมาให้ด้วยนะครับ
ของแบบให้กำลังใจ ของสองฝั่ง ทำไมฮะ อ๋อ
ก็มันก็เทียบกันลำบากแหละใช่ไหม เรื่องของน้ำจิตน้ำใจ
โหเนี่ยแข็งดีเลยเนี่ย

พูดจริงเขาจะแข็งนุ่มแล้วมันเป็นทรง

มันไม่ยวบ รัชพรต้องไปซื้อมาใช้

มีนักปั่นจักรยานสองสามีภรรยานะครับ
เดินทางมาจากอำเภอดงหลวงด้วย

นี่มาบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ด้วย

เพราะเป็นฝ่ายที่สูญเสีย

บอกว่าดูข่าวทางไทยรัฐ ทีวีทุกวันเนี่ยแหละคดีน้องชมพู่เนี่ย ค่ะ
แล้วจะดูต่อไป จนกว่าคดีจะสิ้นสุด จนถึงวันที่จับคนร้ายได้
คนที่เสียสูญเสียสูญเสียลูกเนี่ยมันมันเป็นทุกข์มากมากที่สุดนะในชีวิตเนี่ย ขนาด
ขณะสูญเสียพ่อแม่นี่ก็ยังยังมากอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดสูญเสียลูกนี่ใครไม่ได้ถูกตัวเองไม่รู้หรอกมันเป็นไง
อยากจะมาให้กำลังใจอย่างน้อยก็มาแสดงความไว้อะไรกับน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งเป็นเด็กที่กำลังจะน่ารักนะครับ
ถ้าเป็นลูกหลานใครถ้าถูกผมรู้แล้วว่าร้องไห้เป็นเดือนยังไม่ยังยังไม่หายคิดถึงหรอกนะครับ
สองคนนี้ดูอ่านข่าวแล้วมันเป็นบุคลิกที่หนักแน่นแล้วก็
คือเขาฟังอยู่มีอะไรจะบอกพี่อุ๋ยกับพี่มิวบ้างครับ
ก็ไม่รู้จะฝากบอกนะครับคืออย่างนี้ดีแล้วให้มันเป็นที่รักของ แฟนตลอดไป
แฟนแฟนไทยรัฐทีวีนะครับตลอดไปเลยผมดูดูข่าวมาตลอดดูติดตามตลอดเลย
ดูช่องนั้นช่องนี้มาก็ยังไม่พ้นไทยรัฐทีวีอยู่นะครับกดไปดูหนังดูอะไรก็ยังกลับมาหาคุณภาคภูมิอยู่

คุณพี่ท่านนี้เนี่ย ดูจากบุคลิกลักษณะแล้วเป็นคนที่มีรสนิยมดี เห็นไหม ใช่ไหมรัชพร
ขอบพระคุณนะครับคุณพี่ดูกันต่อไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นอกจากมีผู้ที่มาให้กำลังใจแล้วนะครับ
ที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลทองของเหล่าพี่ป้าน้าอา
ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเปิดแผงขายกัน
เหมือนที่บ้านลุงพลเลย บ้านพ่อแม่น้องชมพู่นี่เขาก็มากันพอรู้ว่ามีคนมาเยอะนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าสลากบอกว่าของกลุ่มนี้นะปกติเขาขายอยู่แถวอำเภอเมืองสกลนคร
พอได้ข่าวว่ามีคนจากหลายพื้นที่เดินทางมาบ้านกอกทุกวันโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
วันนี้ก็เลยมาเลยมาปักหลักอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ถือว่ากระแสนี่ดีมากคนที่มาเขาก็ซื้อลอตเตอรี่กัน
เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเลขที่หรือว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยเขาก็หาซื้อกัน
นี่ฮะ บางคนซื้อเสร็จเอามอบให้คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ด้วยจะได้แบ่งโชคกันนี่ก็มีนะครับ
วันนี้ยังมีอีกอาชีพหนึ่งมาปรากฏเกิดขึ้นที่บ้านกอก
อะไรอีกคะเดี๋ยวก่อนนะบ้านกกอกเนี่ยให้กำเนิดอะไรหลายอย่างมากแล้วนะคะ
ก็อีกแง่หนึ่งก็ถือว่าก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่

หรือว่าคนต่างถิ่นมาเขาก็มาทำนู่นนี่นั่นของเขา
แต่คนในพื้นที่เขาทำอะไรกรีดยางไถนาไม่ใช่เหรอ?
ส่วนมากเป็นเกษตรกร นะเป็นเกษตรกรแต่เมื่อวานมีคนหนึ่งเขาก็ทำเสื้อใช่ไหม

แต่คนนี้ที่มาวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่อาชงอาชีพอะไรหรอกเขามีวิชาความรู้อยู่แล้วเขามาบริการให้ฟรี

นี่ฮะหมอเดชหมอเทวดานะนอกจากมาให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่แล้วบอกว่ามารักษาชาวบ้านด้วย
ใครป่วยกระดูกทับเส้น หลังปูดหลังงอมาเลยเดี๋ยวรักษาให้ฟรี
อุทิศบุญกุศลให้กับน้องชมพู่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวน้องชมพู่

ถูกต้องขึ้นภูเหล็กไฟทุกวันหมอหมอช่วยผมหน่อย
เดี๋ยวดูนะฮะที่หมอจัดการนฤทธิ์ให้จะได้หาย
เนี่ย บางคนเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจ ไม่เจ็บหรอกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามันไม่ไม่นี่เชื่อผมนี่ เดี๋ยวกันนะครับเด้งไปเด้ง ไม่เจ็บหรอก เออเชื่อหมอหน้าเอา นี่เป็นยังไง นาริศพรุ่งนี้ยังยังอยู่ทำข่าวใช่ไหมคะ
อยู่ต้องอยู่ ถามนาริสไปแล้วเป็นไงบ้าง ยังยังไหวอยู่ใช่ไหมคะ
นาริสได้ผลไหมนาริสบอกโอ้โหพี่ทีแรกนี่ผมนี่ปวด
ขานะ พอทำให้เสร็จเรียบร้อย ปวดหลังเพิ่มอีก
เป็นปวดสองอย่างเลยทีนี้ ไม่ได้หายจากปวดขาไปปวดหลังด้วยนะ
ขาก็ยังปวดอยู่ โถนาริสได้ยินแต่เสียงร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพอก่อน
นาริสเขาไม่เคยหมอเขาก็นวดเนิ่นมันก็อาจจะช้ำอะไรบ้างเนี่ย
ไปไหมล่ะคุณภาคภูมิ คุณไปไหมไปหาหมอเดชไหม
ให้นาริสก่อนหมอเดชบอกว่าเขามีความสามารถหลายอย่างนะฮะ
จากวิชาความรู้ทางเรื่องรักษาพวกเส้นพวกกระดูกแล้วเนี่ย
หมอเดชบอกกับนฤทธิ์ว่าผมเนี่ยร้องเพลงเป็นเสียงผู้หญิงก็ได้นะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวลองฟังนะฮะเขาบอกว่าขอมอบบทเพลงนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ชื่อเพลงโรงแรมใจ เห็นแบบนี้เนี่ยจะร้องเป็นเสียงผู้หญิงให้ฟังเลย
บ้านน้องเคยนอนที่เคยพักผ่อน กับสาว
ก่อนใครเขาไม่เยื่อใย
น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ
พักอิงอิงไหล
ให้เลี้ยงตัว

นี่นาริสถึงกับอึ้ง อึ้งเพราะว่า

อันนั้นยังยืนปวดอยู่นาริสบอก

รีบบอก ถามหมอเดชหมอเดชหมอเดชร้องจบแล้วนะ

หมอเทพก็ตั้งแต่คำแรกเลยไง นาริสนี่มันลบหลู่ชัด
ชัด ก็เลยกลับไปเลย งอนเหรอคะ ได้เวลา มี ได้เวลากลับบ้าน
มีคนไข้รออยู่ คุณผู้ชมครับถ้าเมื่อวานจำได้
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไปซื้อโต๊ะหมู่บูชา ที่ตัวเมืองสกลนคร อ่าใช่ค่ะ
เพราะว่าเวลามีคนเดินทางมาให้กำลังใจเนี่ยหลายท่านก็นำพระมามอบให้
แต่ที่บ้านยังไม่มีโต๊ะหมู่บูชาค่ะวันนี้ได้โต๊ะหมู่บูชามาแล้วนะฮะ
วันนี้ก็จัดแจงนะครับจัดโต๊ะหมู่บูชาที่บนชั้นสองของบ้านค่ะโอ้นี่ไงนี่
เพื่อความเป็นสุริมงคลของบ้าน แล้วมีคนเดินทางมาเยี่ยมมาให้กำลังใจ
นำพระมามอบให้เยอะนี่ฮะก็นิมนต์พระขึ้นโต๊ะหมู่บูชาเรียบร้อยนะครับ
อันนี้เราก็เอามารายงานให้ทราบบรรยากาศของพื้นที่
ทีนี้มีหนึ่งประเด็นถ้าคุณผู้ชมจำกันได้สามสิงหาคมที่หมอปลาลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอก ครับ
แล้วก็ไปเจอกับนักปฏิบัติธรรมผู้หญิงที่ชื่อว่านางรจนาค่ะ
จำได้ไหมที่ออกมาอยากจะเตือนหมอปลาในเรื่องของการให้คำแนะนำลุงพลต่าง

ใช้คำว่าเกือบจะปะทะกันเลย

คุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศช่วงนั้นก่อน
หรือจะทำคืนใคร คุณพี่คุณเอากฎหมายคนไหนมาคิดอะ

ผมไม่ผมไม่ให้ราคาคุณเลย

ปฏิบัติทำอะไรของคุณไม่รู้นะ
วันนี้ที่มาบอกกันก็คือว่า
ปะทะกันครั้งนั้นต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
วันนี้นางรจนาคำทองแท้ผู้ปฏิบัติธรรมคนนี้ที่เขาอ้างว่าเขาสื่อสารกับพญานาคได้เนี่ยนะคะเธอออกมาชี้แจงเหตุการณ์ครั้งนี้บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะไปปะทะไปต่อว่าหรืออะไร แค่อยากเตือนสติหมอปลาเป็นการส่วนตัว ครับ
ไม่ได้อยากเป็นข่าวด้วยสิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องที่
ปลาไปให้คำแนะนำลุงพลว่าให้จุดทูปแล้วก็ปักหัวกลับลงไปเนี่ย

มันเป็นการลบหลู่สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระสงฆ์
บอกว่าจริงแล้วมันมีเหตุนะ

เธอเคยเดินทางไปที่หมู่บ้านกกอกสองครั้งแล้ว

พ่อปู่พญานาคห้าองค์มาสื่อสารให้เธอไป

บอกว่าจะมีคนมาทำไม่ดี

ก็เดินทางไปจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ

ให้ชาวบ้านกกอกด้วยนะแล้วก็กลับไป
อ้างว่าพ่อปู่พญานาคมาสื่อสารกับเธออีกแล้ว

เรื่องการสาบานและจุดทูปกลับหัวเนี่ย
อยากให้ลุงพลเอาการสาบานและการจุดทูปมาเป็นบทเรียน
เพราะถือว่าลุงพลรู้เท่าไม่ถึงการ
ปู่พญานาคทั้งห้าแล้วก็ปู่อังคีว่า
ขอให้พี่ไปอีกรอบหนึ่งไปเตือนลุงพล
ไปเตือนยังไงจริงๆแล้วเพื่อนก็เตือนด้วยความหวังว่า
ขอให้ลุงพลเนี่ยเอาบทเรียนของวันที่ ยี่สิบแป
ที่มันเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของลุงพลเนี่ย
เป็นบทเรียนแล้วต่อไปอะลุงพลเนี่ย
จะทำอะไรให้คิดคิดคิดให้ดี
แล้วก็มีสติให้มากๆ

มันเป็นแบบการที่ไปทำการจองเวรจองกรรมต่อหน้าพระเนี่ยมันไม่ถูกต้อง

หมอปลา คุณไปจุดธูปกว่านั้น

โวยวายตะคอกแบบแบบเหมือนข่มพี่เลย
แล้วก็เรียกนักข่าวเนี่ยเข้ามาเข้ามาโจมพี่
ซึ่งพี่เองเนี่ยไม่เคยทำไม่เคยเป็นข่าว

ด้วยความที่มันเหมือนอะไรที่มา

แล้วพี่เองก็ ไม่เคยอะนะคะ จริงๆเจตนาแค่อยากกระซิบแล้วก็เตือนว่า ไม่ควร
พอมีภาพปรากฏวันนั้นเธอก็เลยอยากจะชี้แจงหน่อย
ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง

ดูรุนแรงเหมือนกันในการใช้คำพูดคำจา ครับ

วันนี้เราก็ไปคุยด้วยนะครับหมอปลาอยู่ที่บ้านที่เพชรบุรีนะครับ
หมอปลาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ย
เดินทางไปที่บ้านกกอกไปเยี่ยมลุงพล
แล้วก็เจอผู้หญิงคนนี้

แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าอ้างว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม
แต่พอพูดไปพูดมาเริ่มมีการขึ้นเสียง
ก็เลยได้เดินหนีออกมาเพราะไม่อยากจะคุยด้วย
แล้วผู้หญิงคนนั้นหมอปลาบอกว่าก็มาทักว่าถ้าอย่างนั้นอีกสามเดือนข้างหน้า
หมอปลาจะเจอกับสิ่งไม่ดีอ้าวแล้วก็อ้างว่าเป็นร่างทรง
สื่อสารติดต่อกับปู่พญานาคได้ หมอปลาก็เลยบอกว่าคงจะไม่ใช่ละมั้ง
ถ้าฟังจากการพูดการจาแล้วเดี๋ยวฟังหมอปลากันแล้วกันนะครับ
และที่เขาอ้างว่าไอ้เรื่ององค์พญานาคอะผมกล้าพูดเลยว่ามันไม่ใช่องค์พญานาคในตัวเขาอะ
ต้องเป็นงูเขียวหางไหมหรือองค์งูตาลีตาลาน
ผมก็ยังงงครับว่า เออพูดง่ายๆเลยว่าพญานาค ตาต่ำมากเลยนะ
ถ้าเอาผู้หญิงคนเนี้ยเป็นร่าง เข้าใจไหมเขาอ้างว่าเขาไม่ใช่ร่างทรง
สิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำมันตรงข้ามมันแย้งกันมาก
เขาไม่คงไม่ปัญญาอ่อน

เขาคงฉลาดพอคงไม่ปัญญาอ่อน

ถ้าวันนี้พญานาคเห็นร่าง

พญานาคคงจะเอาหางกาย
หน้าผากแล้ว กูพลาดไปแล้ว

ก็ได้ฟังนะพอฟังแล้ว

เป็นที่ตั้ง เขาไม่เอาหลักของความเป็นจริง

เรารับฟังแล้ว แล้วก็มีการบอกว่า

ภายในสามเดือนอย่างที่คลิปข่าว

ก็ระวังร่างอะต้องมาดูแลเรื่องเบาหวานความดัน ประมาณนั้นนะครับ ความเคลื่อนไหวมันก็เกิดขึ้นหลายอย่างเหลือเกิน นะแต่ความคืบหน้าทางคดีของน้อง ใช่ค่ะ
ชมพู่ก็มีได้อย่างเดียวคือเราต้องรอกันต่อไป พรุ่งนี้วันที่เก้าสิบ เดี๋ยวติดตามกันใหม่กันแล้วกัน ค่ะ สามเดือน ใช่